หวย๓๐ล้านก็ยังคงต้องตามกันต่อนะ

พิมพ์ไทยรัฐพาดหัวมีภาพของทั้งคู่เนี่ย

ตอนจริงเขาไม่ได้ไปปะกันแบบนี้ไม่ได้มองหน้ากันแบบนี้ ปิ้งปิ้งปิ้ง ใครโกหก ไม่มี แต่อันนี้ ไม่ไม่มี ไม่มี
เป็นภาพที่หนังสือพิมพ์เขาตัดมาคู่กันนะครับ แล้วก็เป็นพาดหัวแล้วฮะไต่สวนหวย สามสิบ ล้าน ครูฟ้องร้อยตำรวจ
โทจรูลไม่ยอมไกลเกลี่ยมั่นใจในหลักฐานต่างฝ่ายต่างพกความ
มั่นใจมาเต็มเท่าไหร่ฮะเต็มร้อย เกินร้อยดีกว่าเพราะว่าถามก่อนขึ้นก็บอกมั่นใจ

ฐานก็บอกมั่นใจอีกเหมือนเดิม หลักฐานตัวเองมาแน่นบอกงี้ สื่อเนี้ย
พยายามไปรอตั้งแต่เช้านะเผื่อว่าทั้งคู่มาพร้อมกัน
จะมาปะกันพอดีให้สื่อได้จับภาพ
แต่ปรากฏว่ามาคนละเวลา
สื่อนอกจะอยากจะจับภาพ
ทั้งคู่ยืนคู่กันแล้วอยากจะให้ตอบคำถามต่อหน้ากันและกันด้วย

มาพร้อมกันนะฮะเพราะว่าหมวดจรูนมาก่อน
ครูปรีชาตามหลังและหลังจากที่สารตัดสินเสร็จ

ครูปรีชาก็ตามมาทีหลังนะครับ

ขึ้นศาลครั้งแรกของทั้งคู่นะครับ
ที่แม้ไม่ได้เผชิญหน้ากันในช่วงเวลาก่อนจะขึ้น
หรือว่าหลังจากออกมาจากศาลแล้ว
แต่ในห้องพิจารณาก็ต้องอยู่ภายในหลังคาเดียวกัน
อยู่ใกล้กันแหละค่ะห้องเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย

ขออภัยฟังหมวดจรูนก่อนเพราะหมวดจรูนมาถึงก่อนใช่ไหม

ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลพร้อมภรรยาและลูกสาว
รวมถึงน้องชายเดินทางมาถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรี

มาถึงประมาณแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเมื่อวานนี้
ก่อนที่ครูปรีชาไคร่ครวนจะมาถึง
พร้อมกับทนายที่หลายคนจับจ้อง
ธรรมดาครูปรีชามักจะออกมาคนเดียว
แต่ทนายคนนี้เป็นใคร
อ่าเดี๋ยวเราจะมี ได้ใช้ ได้ใช้ทนายด้วยเหรอ
ได้ใช้เดี๋ยวเราจะมีประวัติอะไรนิดหนึ่ง

นี่คือทนายใหม่หรือเปล่านะครับ

หากวันนี้จะมีการไกลเกลี่ยจะไม่ยอมความ

อันนี้หมวดจรูนบอกใช่ไหมหมวดจรูนเป็นคนให้สัมภาษณ์แบบนี้
ถ้าวันนี้มีการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะมีได้ไหมผู้สื่อข่าวถาม
หมวดจรูนบอกไม่ไม่นะ
ขณะที่นายนัทพลเติมสายทองทนายความของหมวดจรูนนะครับก็ชี้แจงว่า
มีการนัดชี้ประเด็นสืบและนัดสืบพยานทั้งสองฝ่าย
ฟังเสียงของร้อยตำรวจโทจบรูล
และฟังเสียงของทนายฝ่ายของร้อยตำรวจโทจรูล

คุณลุงวันนี้พกความมั่นใจเต็มร้อยไหมคะ เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม

สู้ตายไหมคะ วันนี้ถ้าเขานัดพร้อมเนี่ยมีการเจรจาให้ยอมความกัน ครับ
หรือไก่เกลี่ยกันมันพอเป็นไปได้ไหมคะ?
ถ้าเขายอมรับนะถ้าเขายอมรับให้เขายอมรับก่อนดีกว่า
ถ้าเขายอมรับนี่คือจะมีสิทธิ์ที่เราจะไกล่เกลี่ยกัน

แต่ถ้าเขาไม่ยอมรับล่ะครับเราก็เลิกคุยกันก็เลิกคุยกัน
เราวันนี้เราจะมีการขอยื่นถอนอายัดเงินก้อนนี้ไหม

กระบวนการดีกว่า ครับ ขั้นตอนตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็คือนัดชี้ประเด็นข้อพิพาท
แล้วก็กำหนดในส่วนของภาระการพิสูจน์
ว่าใครจะต้องนำพยานฐานเข้าสืบก่อน
ต่อมานะครับครูปรีชาไคร่ครวนโจทย์
พร้อมด้วยนายเกรียงไกรนาควลีทนายความเดินทางมาถึงที่ศาล
ก็มีการพูดคุยกับสื่อเพียงเล็กน้อย
ครูปีชายืนยันมั่นใจไม่กังวลอะไร
ขอปรึกษากับทนายก่อนขึ้นศาลครับ

พูดนิดเดียวจริงแต่มีการชูสองนิ้วสองที

และทั้งสองฝ่ายก็เดินขึ้นศาลไปที่ห้องพิจารณา

ซึ่งผู้พิพากษาออกนั่งบันลังในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ใช้เวลาในการสอบถามประเด็นจากทนายทั้งสองฝ่ายไม่นานนะคะ

สารพิจารณาจากสำนวน
สรุปว่าฝ่ายโจทย์
ก็คือคุณครูปรีชาไคร่ครวนซึ่งเป็นการฟ้องร้องนะคะให้อายัดเงิน
ซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการเอาไปขึ้นเงินรางวัลที่๑
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สามสิบ
พฤศจิกายนปีที่แล้ว สามสิบ ล้านบาท
ประเด็นสืบนี่มีสี่ข้อด้วยกัน
ข้อแรกสลากที่ถูกรางวัลเป็นของโจทย์หรือไม่
ก็คือเป็นของครูปรีชาหรือไม่ครูปีชาเป็นโจทย์นะคะ

แล้วก็ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลเป็นจำเลย
ใช่ค่ะข้อที่สองโจทย์ก็คือครูปีชา
เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ก็คือสลากที่ถูกรางวัลหรือไม่
จำเลยก็คือหมวดจรูนทำละเมิดต่อโจทย์หรือไม่
คำว่าทำละเมิดคือการคือจำเลยเอาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่เป็นการบอกว่าหยิบได้เก็บได้ของโจทย์มาหรือไม่
และข้อที่สี่หมวดจรูนต้องรับผิดชอบชดใช้ต่อโจทย์หรือไม่
นี่คือสี่ข้อนะคะที่ศาลบอกว่าจะต้องมีการสืบทั้งประเด็นนี้

สำหรับภาระการพิสูจน์อยู่ที่โจทย์ก็คือฝ่ายของครูปรีชา
เพราะว่าเป็นคนกล่าวอ้างซึ่งจำเลยก็คือหมวดจำรูนปฏิเสธ
และจะต้องหาหลักฐานต่างมาหักล้างในเรื่องนี้ให้ได้

โดยทนายความฝ่ายโจทย์ได้เตรียมพยานไว้สิบห้าปากด้วยกันนะคะ
ให้ศาลนัดสืบพยานโดยระบุว่าพยานส่วนหนึ่งก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนของตำรวจทั้งหมดที่ส่งมาแล้วแหละสิบห้าปากนี่คือมีการแบ่งแล้ว
รียบร้อยนะคะว่าอันไหนอยู่ในสำนวนแล้วและอันไหนจะมีการเพิ่มเติมออกไป
พยานฝ่ายโจทย์ทั้งหมด สิบห้า ปาก จำเลย สิบสอง ปาก
ซึ่งชื่อพยานบางคนอยู่ในกลุ่มพยานที่เป็นคดีอาญาด้วย

แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับสารจะพิจารณา
ซึ่งการจัดสืบพยานจะมีเจ็ดนัด
เบื้องต้นเป็นช่วงเดือนพฤษภาคม
ก็คือใช้เวลา สี่ วัน ทางฝั่งของครูปรีชาเนี่ย หนึ่งถึงสี่ พฤษภาคมค่ะ
ส่วนทางด้านของประเด็นสืบของฝ่ายจำเลย
มี สอง ประเด็นนะฮะ คือ หนึ่ง โจทย์ไม่ได้เป็นคนซื้อสลากที่ถูกรางวัลหรือไม่
และสองจำเลยเป็นผู้ครอบครองสลากโดยสุจริตหรือไม่
อันนี้คือฝั่งของจำเลย
ซึ่งจำเลยก็มีพยาน สิบสอง ปากที่จะให้สารนัดสืบนะครับ

ต้องแจ้งก่อนว่าสี่ประเด็นเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายโจทยื่นมาครับ
เขาฟ้องเรามาเราแก้โดยคำให้การไป
แล้วสารท่านดูว่ามีประเด็นข้อพิพาทอะไรบ้างท่านก็กำหนดมา
เราก็มีพยานหลักฐานพอสมควรที่เราจะสืบ

มองหน้ากันไหมคะอยู่ในศาล ก็มี

เดินผ่านกันก็ต้องมีดูหน้าบ้าง
นะครับเราลืมข้ามไปจังหวะหนึ่งคุณ
ตอนจังหวะที่ขึ้นไปในห้องพิจารณา
คำถามแรกที่ศาลจะต้องถามทั้งคู่คือ
จะมีแนวทางไกล่เกลี่ยกันได้หรือไม่

นะครับแล้วทั้งฝั่งของหมวดจบรูน
แล้วทั้งฝั่งของครูปรีชา
ทั้งคู่ไม่ไกลเกลี่ย
ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ศาลจะต้อง
เรียกประเด็นสืบของทั้งฝ่ายจำเลย
และฝ่ายโจทยกขึ้นมาว่าแต่ละฝ่าย
จะมีกี่ข้อจะมีกี่พยานอะไรก็ว่ากันไป
จะทำอะไรยังไงต่อไปหลังจากนี้
นะครับและบรรยากาศภายในห้องพิจารณาคดีนะ
ครูปรีชานั่งด้านหน้าสุด
ส่วนหมวดจรูนเป็นคนหลังห้อง

พร้อมภรรยาน้องชายและลูกสาวมาให้กำลังใจ
ทั้งสองฝ่ายไม่ได้พูดคุยกัน
และดูไม่เครียดกับการขึ้นศาลนัดแรก
นั่งคนละแถวคนละแนวก็ไม่ได้สบตากัน
หลังจากที่นี่แหละครับขึ้นสารเรียบร้อยแล้วออกมานะ

เอาขาออกก่อนขาออกหมวดจรูนบอกว่ายังมั่นใจเหมือนเดิมครับ
หลังขึ้นศาลแล้วก็ดีใจความจริงจะได้ปรากฏสักที
ส่วนเรื่องของการจำลองสถานการณ์เหมือนฝ่ายของครูปรีชา

แม่ค้าของตลาดเขาเรียกร้อง
เอาครูปีชามาจำลองเหตุการณ์ที่เรสซิตี้
ทำไมไม่เห็นเอาหมวดจรูนมาจำลองเหตุการณ์เลยว่าซื้อที่แผงไหนกันแน่

หากทางกองปราบประสานมาก็ยินดี
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประสานมาครับ
ก่อนหน้านี้หมวดจรูนนี่เคยไปทำ
คือเป็นลักษณะคล้ายกับการทำแผน

นะไปจำลองเหตุการณ์ไม่ได้ตำรวจไม่ได้เป็นคนพาไปนะ
แต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าอยากให้ตำรวจเป็นคนพาไป

ทำไมเอาแต่ฝ่ายครูปรีชาไป

ตำรวจกองปราบบอกว่าคดีใกล้ถึงจุดอวสารแล้ว
หมวดจรูนบอกว่าดีความจริงจะได้ปรากฏ
ชาวบ้านชาวช่องจะได้รู้ว่าใครผิดใครถูก

ไปละมาดูฝั่งของครูปีชากันสักหน่อยนะคะ

ก็เลยลากิจไม่ได้ไปสอนที่โรงเรียนตลอดทั้งวันเลย
หลังจากที่ลงมาจากศาลแล้วก็บอกว่า
เครียดนะกับกระแสสังคมในโลกออนไลน

ตอนนี้โลกออนไลน์ค่อนข้างเอ็นเอียง

แต่ครูปรีชาเรียกร้องมาอย่างหนึ่ง
บอกอยากให้สื่อทำงานแบบเป็นกลาง
สำหรับข้อมูลที่ออกมาล่าสุดเกี่ยวกับไลน์แชทไลน์
คลิปเสียงต่างสื่อมวลชนนำเสนอได้

แล้วก็ขอให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน
พร้อมสำหรับการนัดสืบพยานที่นัดกันมานะคะ

ได้มีโอกาสพูดคุยกันไหมเจอหน้ากันไหมสบตากันไหม
ในศาลหรือว่าก่อนขึ้นและหลังออกมาแล้วเนี่ย
ครูครูได้คุยอะไรกับหมวดจรูนไหม

แต่ตัวเองยกมือไหว้เพราะอายุน้อยกว่า
ถามว่าหมวดจรูนมีท่าทีอย่างไร
หมวดจรูนก็รับไหว้แต่ยืนยันไม่ได้พูดคุยอะไรนะ คะ ครับ
ยกมือไหว้แต่ท่านก็ท่านก็รับไหว้ครับ
คือความมั่นใจมันมีอยู่แล้วนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของสองศาลท่าน
ว่าท่านจะกรุณาสักแค่ไหนนะครับผม
แต่ผมเชื่อว่าทั้งหมดอยู่ที่การนำสืบพยานหลักฐานแล้วครับ
พยานหลักฐานฝ่ายไหนมีน้ำหนักรับฟังได้มั่นคง

ทนายคนนี้คือใครเนาะ สื่อไม่ค่อยเห็นนะตั้งแต่ก่อนเข้าไปแล้ว
พยายามที่จะคุยกับทนายเหมือนกัน
แต่ตอนที่เข้าไปครูปีชากับทนายเดินเข้าไปอย่างรวดเร็วใช่ไหม
ตอนออกมาสื่อก็ได้เห็นหน้าค่าตาของทนายคนนี้
ก็เลยอยากรู้ว่าทนายคนนี้นะครับคือใคร
ทนายเกรียงไกรนาควรี
เคยทำคดีให้กลุ่มเหยื่อรถยนต์ฟอร์ดกว่า ห้าสิบ ราย
ที่เป็นโจทยื่นฟ้องสารแพ่งเพื่อสู้คดีกับบริษัทฟอร์ด
จากจำหน่ายรถยนต์ไร้มาตรฐานไม่เป็นไปตามคำโฆษณา
และทำให้ผู้บริโภคเสี่ยงอันตรายเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
อันนั้นคือประวัติของทนายคนนี้และผลงานของทนายคนนี้
เพราะว่าจริงแล้วครูปีชาเขาจะมีทนายอีกคนอยู่แล้ว
ชื่อทนายสุพัฒน์ซึ่งดูแลคดีนี้อยู่โดยตรง
แต่คราวนี้ก็ถือว่าทนายเกรียงไกรเป็นทนายอีกคนที่จะช่วยมาดูแลคดี
เพราะธรรมดาเราเห็นครูปีชาถูกสัมภาษณ์ที่ไหนอย่างไร

คราวนี้มาพร้อมกับทนายก็เลยอ้าวมีทนายนี่นะ
ปกติไปเจอที่บ้านก็พูดคุยเกี่ยวกับหลักฐานอะไรต่าง

แต่ถ้าหมวดจบรูนเขาจะตัวติดกันกับเหมือนทนายตั้ม
หรือว่าทีมของทนายตั้มเขานะครับโดยครูปรีชาบอกว่า
คดีนี้ไม่รู้สึกกังวลใจ
เพราะจากการสอบสวนพยานต่างให้ข้อมูลตรงกัน
อีกทั้งการสืบที่มาเส้นทางของสลาก

เพียงแต่ต้องนำสืบให้ได้ว่าเป็นผู้ซื้อสลากจริง
มั่นใจว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ด้วยความสุจริตแล้วทำหาย

นายเกรียงไกรบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว
ไม่ใช่หลักฐานที่ชี้ขาดทางคดีได้
ส่วนรายละเอียดแนวทางการนำสืบพยานยังไม่ขอเปิดเผย
และมีความพร้อมที่จะให้สารสอบพยานฝ่ายโจทย
วันที่๑ถึงสี่พฤษภาคมรวมสิบห้าปาก

ส่วนการสอบพยานฝ่ายจำเลย สิบสอง ปาก
ก็จะนัดสอบวันที่ แปด วันที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งก็มองว่าผู้พิพากษาได้ให้เวลานัดที่รวดเร็ว
คงเป็นเพราะคดีนี้มีประชาชนสนใจจำนวนมากนะครับ
ขณะที่ครูปรีชาหลังจากเสร็จสิ้นการไต่สวนที่ศาล
ก็ได้เดินทางไปต่อเลยนะคือมีภารกิจ
มีภารกิจเยอะนะคะสารเสร็จแล้วก็ไปที่ศูนย์พัฒนา
คุณภาพชีวิตผู้สูงอายุของจังหวัดกาญจนบุรี
เปลี่ยนชุดนิดนึงสวมชุดผ้าไหมดิ้นทอง
มีผ้าผูกเอวด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสมาทำไมคะ
มารับรางวัลวิทยากรจิตอาสาของโรงเรียน

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณครูปรีชาไปเป็นคุณครู
วิชาประวัติศาสตร์ให้กับผู้สูงอายุ
ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วเขาก็เลยให้รับรางวัลนี้นะคะ
นอกจากนี้ก็มีคนตามไปถามอีกเหมือนเดิม

คุณครูปีชาก็ตอบเหมือนเดิม สามสิบ ล้านบอกว่าไม่กังวลใจ

ตอนนี้นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
ซึ่งเป็นคนขายสลากให้กับคุณครูปรีชาปิดบ้าน
แล้วก็ย้ายมาอยู่กับครูปีชาบอกไม่ได้มาอยู่เจ๊บ้าบิน

ปฏิเสธแบบนี้ไม่เป็นความจริง
ตอนนี้ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจกองปราบราม
หากจะมาสอบสวนส่วนเรื่องเกี่ยวกับไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลอีกไหม

แต่เลขวาเลนไทยก็ดีนะก็น่าสนใจเหมือนกัน
แล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อกับเจ๊บ้าบิน
นะว่าเจ๊บ้าบินตอนนี้ปิดแผงไป
ในงานที่ครูปีชาได้รับรางวัลนะครับ ไม่มาหรอกครับ เขาไม่ได้มาอยู่เป็นครูครับเขามาอยู่ครอบครัว
เขามีลูกมีหลานมีครอบครัว นะครับครอบครัวเขาครอบครัวเขามีหลายที่ไงครับ เขาอยู่ทางครอบครัวเขานะครับ คุณครูยังต้องการที่จะให้ปากคำกับกองปราบอีกไหมครับ ก็ถ้ามีประเด็นกองปราบ
ทำงานด้วยความซื่อสัตว์สุจริตและโปร่งใส

เขาก็เรียกครูสอบเรียกทางฝ่ายคุณลุงจรูนสอบเหมือนกัน ไม่ได้มาฮะ คุยกับครูคนเดียว
ไม่มี ไม่มี ไม่มีพยานมา

โดยช่วงก่อนรับรางวัลมีการแสดงของผู้สูงอายุนะฮะครูปรีชาก็ดูร่าเริงปรบมือตามจังหวะเพลงนะครับก็สังเกตว่ามีนักเรียนผู้สูงอายุหลายคนก็มาขอจับไม้จับมือครูปรีชาและก็ให้กำลังใจนะครับโดยครูจิตอาสาที่ได้รับเกียรติบัตรในครั้งนี้มีกว่าสิบคนด้วยกันโดยมีนายวิทูลสิรินุกูลนายอำเภอเมืองกาญจนบุรีเนี่ยเป็นประธานในการมอบเกียรติ

ทำอะไรกันไปบ้างแล้ว เช่นการ ไปจำลองเหตุการณ์ที่ตลาดเรสซิตี้อำเภอเมือง กาญจนบุรีที่พาครูปรีชาไปนะฮะ ได้พยานรอบข้างเพิ่มเติมอะไรบ้างเช่นแม่ค้าที่อยู่แผงสลากเห็นอะไรบ้างรวมทั้งการจำลองเหตุการณ์สอดคล้องกับหลักความจริงหรือไม่ ส่วนทางด้านของบกปทเนี่ยเขาก็เก็บข้อมูก็ ตรวจสำนวนเดิมอะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะลทางวิทยาศาสตร์ได้อะไรไปบ้างจากนั้นคณะทำงานจะเอามาตรวจ